คุณผู้ชมทีนี้ไปดูเรื่องนี้หน่อยนะคะผู้ชายคนหนึ่งบอกว่า
ยืนงงในดงบาธาผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วทำไมผมต้องมาโดนแบบนี้นะคะ
คือเล่าให้ฟังไปกับเพื่อนไปเที่ยวเขื่อนภูสิงค่ะ
ปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยไปมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นแล้วกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นตามมาเอาคืน
เพื่อนหนีหมดเลยค่ะตัวเองยืนอยู่คนเดียว
ทานโทษนะคะโดนรุมนักท่องเที่ยวถ่ายไว้ได้ตอนนี้อาการสาหัสค่ะ

นับหัวคนที่กระทำเนี่ยคือนับไม่ได้เลย

เออกระทืบแล้วก็ไปกระทืบแล้วก็ไปนี่ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเหมือนกับส่งไม้ต่อกันเลย
บอกว่าคือเขาเล่ารายละเอียดค่อนข้างครบ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาผู้บาดเจ็บแล้วก็เพื่อนเนี่ย

แล้วก็อีกฝ่ายยกพวกมาหาก็คือจะมาเอาคืน
แต่ปรากฏว่าเพื่อนคนที่มีเรื่องเนี่ยวิ่งหนีกันหมดเลยค่ะ
รักเพื่อนมากหนีกันหมดเลย
ปล่อยให้คนที่โดนกระทืบในคลิปอยู่คนเดียว

สุดท้ายคู่กรณีหลักสิบคนนะคะรุมกระทืบปางตาย

อาการล่าสุดของคนเจ็บเนี่ยสมองกระทบกระเทือนนะคะ
อาการสาหัสนะคะ ใช่ค่ะตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ไม่รู้โดนไปกี่เท้าอะ

คนที่เป็นนักท่องเที่ยวที่เขาไปเที่ยวในวันที่เกิดเหตุ
แล้วเขาก็ตำหนิเรื่องของการทำหน้าที่ของตำรวจด้วยนะคะ
แล้วก็ตำหนิพฤติกรรมของวัยรุ่นสุดกลางกลุ่มนี้
เพราะนอกจากจะทำให้คนคนหนึ่งเขาได้รับบาดเจ็บปางตายแล้วเนี่ย

ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวค่ะ ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ใช่เลย
คนในพื้นที่บอกว่าอยากให้ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวทั้งหมด
คนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
คือให้เอาเป็นเยี่ยงอย่างนะอย่าทำแบบนี้อีกนะคะ